เกิดขึ้นวันนี้กับดาวมริตยู
เคลื่อนเข้ามาสู่ราศีราศีเมษนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาบอกว่า

ผมไม่เชื่อเพราะว่าในโรงเรียนไม่มีสอนเรื่องของดวง
แต่ก็แล้วแต่นะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องของความเชื่อ
เรื่องของความศรัทธาของแต่ละบุคคลนะครับ
ใช่แล้วค่ะซึ่งทางด้านนายกสมาคมโหรศาสตร์นานาชาติ
ก็ออกมาระบุถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนี้
โดยบอกว่าจะเหมือนกับสองครั้งที่ผ่านมา
ก็คือที่ผ่านมาคือเกิดการเปลี่ยนแปลง

รวมถึงสูญเสียบุคคลสำคัญของบ้านเมือง
แล้วก็เกิดภัยธรรมชาติที่มาจากดินน้ำแล้วก็ไฟด้วยค่ะ

นายกสมาคมโหรศาสตร์นานาชาติก็ออกมาเปิดเผย
บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะดาวมริตยูเคยมาเยือนราศีเมษสองครั้งแล้ว
ครั้งแรกย้อนไปเมื่อปี สองพัน
ตอนนู้นเกิดอฮิวาตกโรค หรือว่าโรคหาปีรกาในพระนครนะคะ
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง สามหมื่น กว่าคน
แล้วก็มีบุคคลสำคัญเสียชีวิต
คือเจ้าพระยาบดินเดชาสิงห์สิงหเสนี

ก็มีการเปลี่ยนแผ่นดินจากรัชกาลที่สามเป็นรัชกาลที่สี่
จนทำให้มีการปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่
มีการเปิดรับวัฒนธรรมตะวันตก
มีการปฏิรูปศาสนาสังคมการศึกษาเศรษฐกิจการเมือง
รวมถึงเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
แล้วก็เสียดินแดนให้กับประเทศล่าอนานิคม

มาดูครั้งที่สองปี สองพัน
เกิดเหตุการณ์คณะราชปฏิวัติยึดอำนาจจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว
ราชการที่เจ็ดนะคะซึ่งเป็นกษัตริย์ที่อยู่เหนือกฎหมาย

เป็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง

ครั้งที่สามนะคะจากการศึกษาทางโหรศาสตร์

พบว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในหลายด้าน
มีการปฏิรูปทั้งด้าน การเมืองการปกครองศาสนา
การศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ

เขาบอกว่าเป็นดาวมริตยูบอกแล้วเป็นดาวพัฒนาด้วย

การสูญเสียบุคคลสำคัญของบ้านเมือง

ไฟไหม้บ่อยขึ้นดินถล่มแผ่นดินซุดแผ่นดินไหว
ซึ่งก็จะมีลักษณะคล้ายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ฟังเสียงนายกสมาคมกันนะคะ การย้ายราศีเนี่ยย้ายจากราศีหนึ่งไปราศีหนึ่งทางโหราศาสตร์เนี่ยย้ายจากธาตุหนึ่ง ไปสู่อีกธาตุหนึ่งย้ายจากธาตุน้ำ
ธาตุไฟ นะฮะเพราะนั้นอิทธิพลที่น่าจะเกิด ก็คือให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุ อุบัติภัยภัยธรรมชาติ ถ้าพูดถึงดาวมฤตยูแล้วเนี่ยนะคะ

เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ไกลออกไปจากดาวเสา
ไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ
ซึ่งต่างประเทศจะเรียกว่าดาวยูเรนัส
มีอัตราการโคจรในหนึ่งราศี

ถ้าโคจรครบทั้ง สิบสอง ราศี
ก็คูณเข้าไปใช้เวลา แปดสิบสี่ ปีค่ะ
ซึ่งเพิ่งมีการค้นพบในปี สองพัน
ก่อนที่จะสร้างกรุงเทพมหานครได้ไม่กี่เดือนนะคะ

เพราะว่ารอบที่สองที่เกิดขึ้นคือปี สองพัน
ช่วงเปลี่ยนแปลงการปกครอง
พอมาถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็ แปดสิบสี่ ปีพอดีเป๊ะนะฮะ

เราเปิดรับความคิดความเห็นของคุณผู้ชมทุกด้านนะครับ
ที่จะส่งเข้ามาในเรื่องนี้ว่ามีความคิดเห็นอย่างไร
คุณผู้ชมส่งมาเมื่อสักครู่บอกว่า
ไม่ว่าจะชั่วจะดีก็อยู่ที่ตัวทำนั่นแหละ

เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นว่าเตือนว่ามีจะเรื่องอะไรบ้าง
ก็เป็นการเตือนให้เราใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท

แล้วก็มีสติอยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะ